ติดตามการเมืองกันต่อนะครับถึงแม้ตอนนี้พรรคก้าวไกลยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
คุณพิทายังไม่ได้เป็นนายกแต่ว่าเขามีนโยบายที่เขาหาเสียงเอาไว้
คือเรื่องของต้องการจะปฏิรูปกองทัพแต่เรื่องของการปฏิรูปกองทัพ
ก่อนหน้านี้มีแต่หลายคนบอกว่าอย่าไปแตะต้องอย่าไปยุ่งกับเขา
อาจจะเป็นเรื่องต้องห้ามแต่ดูเหมือนว่าพอกระแสลมมันเริ่มจะเปลี่ยนทิศ
กองทัพอาจจะแข็งขืนไม่ไหวเพราะล่าสุดเหมือนจะมีการออกมาบอกว่า
พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปกองทัพเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลใหม่
เรื่องนี้จะมีความชัดเจนอย่างไรติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
พระเก้าไกรจะยังไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ดูเหมือนว่าหลายนโยบายได้รับการตอบสนองอย่างรวดเร็ว
และหนึ่งในนโยบายสำคัญที่หลายคนกังวลใจว่าหากเข้าไปแตะต้องอาจจะเป็นชนวนให้เกิดความไม่พอใจขึ้นมา
นั่นก็คือการปฏิรูปกองทัพ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นความวิตกกังวลกันไปเอง
เพราะวันนี้กองทัพเริ่มปรับตัวเพื่อรอรับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไปแล้ว

หากย้อนกลับไปในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาในค่ายทหาร
จนมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและมีผู้บัญชาการทหารบกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ขยายกองทัพให้ใหญ่โตขึ้น
ครั้งนั้นกองทัพให้เหตุผลต่อนายอภิสิทธิ์ว่าเพื่อนบ้านได้พัฒนาโครงการนิวเคลียร์โดยรับเทคโนโลยีจากรัสเซียและเกาหลีเหนือ
เกรงว่าในอนาคตหากมีการพัฒนาไปในแนวทางเดียวกันกับเกาหลีเหนือจะส่งผลกระทบต่อภูมิภาคอาเซียนและกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง
และกองพลทหารม้าที่สามโดยกองพลทหารม้าที่สามจะรับผิดชอบในพื้นที่ภาคอีสาน
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวางกำลังตามยุทธศาสตร์ของประเทศ
ขณะที่กองพลทหารราบที่เจ็ดจะดูแลพื้นที่ภาคเหนือที่มีรั้วติดกับเพื่อนบ้านนับพันกิโลเมตร
การขยายกองทัพในครั้งนั้นใช้งบประมาณหลายพันล้านบาท
แต่วันนี้ทั้งสองกองพลนี้จะยุติภารกิจจากหน่วยกำลังรบที่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล
มาเป็นแค่หน่วยสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังสำรองเท่านั้น
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
แต่วันนี้ประเด็นดังกล่าวกำลังถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง

นะครับ ปัจจุบันก็ได้มีการลดยอดเรียกเกณฑ์นะครับ
ตามความต้องการที่มีการสำรวจจากกองทัพ
ก็จะเหลือประมาณ เก้าหมื่น นาย
โดยจะมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องนะครับตามแผนการปรับลด
ซึ่งปัจจุบันนี้การเข้าสมัครเป็นทหารด้วยการสมัครใจก็มีอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นาย
นะครับ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่จะไปสู่การ สมัครใจเข้าเป็นทหารในอนาคต
นะครับ การออกมาแถลงของกองทัพในเรื่องความพร้อมที่จะปฏิรูปกองทัพ
นับว่าเป็นการรู้ทิศทางลมที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านเป็นอย่างดี
แม้ว่าเก้าปีที่ผ่านมาจะไม่ขยับตัวแต่อย่างใด
แต่เมื่อเวลามาถึงจะไม่เปลี่ยนแปลงก็คงไม่ได้
มีคำกล่าวที่ว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน
วันเวลาของกองทัพก็เช่นกัน
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน